นี่ครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหแล้วต่อด้วยนะ อันตรายอะแบบนี้นะคะ
ต่อนี่เจ็บกว่าพึ่ง โอ้โหมันปวดปวดปวดอยู่นั่นน่ะ
ครูโรงเรียนวัดบ้านนาครับในตะบนบ้านนาอำเภอศรีนคริน
แจ้งกู้ภัยบอกโอ้โหมาช่วยทีเถอะตัวต่อมันทำรังอยู่ใต้ฝ้าเพดาน
ครูนักเรียนถูกต่อยไปแล้วหลายคนเคราะห์ดีนะ
ไม่มีใครแพ้เยอะนะกู้ภัยไปถึงก็ไปเจอตัวต่อ
มันทำรังอยู่ที่อาคารสี่ครับเป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้
เจ้าหน้าที่เตรียมอุปกรณ์และชุดป้องกันมาอย่างดีเลย
แล้วก็ต้องทุบฝ้าแหละต้องยอมทุบฝ้าเพดานนี่ครับ
ชุดอุปกรณ์นี่ครับปลอดภัยต้องทำแบบนี้
คือตัวต่อเนี่ยมันสร้างรังอยู่ลึกโอ้ยขนลุก นะฮะ โอ้โหรังใหญ่
ตัวต่อมันสร้างรังอยู่ลึกมากพอเปิดฝ้าออกมาได้
กู้ภัยใช้ยาฆ่าแมลงฉีดเข้าไปก่อนฉีดเข้าไป
ใช้เวลาสองชั่วโมงจึงเสร็จภารกิจนี้
กู้ภัยบอกว่ารังต่อเป็นรังใหญ่มากนะครับมีขนาดกว้าง
หกสิบเซนติเมตรอะดูสิดูสิเนี่ยฮะ
ไม่อยากจะคิดเลยถ้ามันแตกรังขึ้นมาตอนเด็กเรียนหนังสืออยู่
อันตรายจริง นี่ผมคันยิบยิบยิบถึงหัวเลยเนี่ย
พอทำรังนะรังแบบนี้ก็ต้องรีบเอาลงมา
พอเอาลงมาได้ก็เอาไป ไว้ในที่ปลอดภัย ค่ะ
ครูนักเรียนสบายใจนะรังต่อไม่มีแล้วนะ
คราวนี้ทั้งเรียนทั้งสอนได้ตามปกติครับ ค่ะ
ขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยนะคะค่อยสบายใจหน่อยเนาะนะคะ